ประจันบาน

ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันต่อเลยดีกว่านะคะ
ว่าปีว่างในช่วงนี้การงานการเงินและความรักเป็นยังไงบ้างคะพี่หมอโจ้
ครับคนที่เกิดปีวอดนะครับในช่วงสัปดาห์นี้นะครับ
จะเดินทางไปไหนมาไหนเนี่ยก็ขอให้ระมัดระวังสักนิดนึง
เพราะว่าเกณฑ์เรื่องของการเจ็บเนื้อเจ็บตัวเนี่ยค่อนข้างอยู่ใกล้พื้นฐานดวงชาวปีวอกในสัปดาห์นี้ นะครับ
แล้วก็ให้ระวังเรื่องของการล้มหมอนนอนเสือ
เพราะฉะนั้นดูแลสุขภาพตัวเองให้มากสักนิดนึงสำหรับชาวปีวอกนะครับ
ก็ระวังทั้งการเดินทางระวังเรื่องสุขภาพด้วย
ใช่เพราะว่าเกณฑ์ในช่วงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าปีวอกเนี่ยอาจจะต้องเจอเจอแบบสุขภาพไม่สุขภาพก็เรื่องการเจ็บตัวอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ
ระวังเอาไว้แล้วกันนะคะทุกทางเลย

คนที่เกิดปีละกานะครับในช่วงสัปดาห์นี้นะครับก็จะมีเรื่องให้กังวลสักเล็กน้อยนะครับเพราะว่า เป็นช่วงที่จะเริ่มมีปัญหาเนี่ยคือพูดง่ายๆว่าถ้าในสัปดาห์นี้เนี่ยถ้าคุณใจร้อนไปนิดนึงตัดสินใจพลาดเนี่ยโยงให้สัปดาห์หน้ามีปัญหา
แต่ถ้าสนใจดีเนี่ยปัญหาทุกอย่างที่มีเนี่ยก็จะจบภายในสัปดาห์นี้เท่านั้น

ดีก่อนจะพูดอะไรจะคิดอะไรจะทำอะไรคิดให้คิดหลายตลบเลยดีกว่า

คนที่เกิดปีจอนะครับในสัปดาห์นี้ก็จะมีเรื่องสบายใจ
สบายใจนะไม่ใช่ไม่สบายใจนะ
สบายใจนะครับไม่ค่อยมีเรื่องวิตกกังวลเท่าไหร่นะครับ
แต่ถ้าท่านมีเรื่องที่จะต้องทำเรื่องสำคัญเนี่ย
ขอให้ทำวันที่๒๓ ๒๔แล้วก็๒๗
เป็นวันที่ดีของคนที่เกิดปีจอในช่วงสัปดาห์นี้ นะครับ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบเจ็ด

ก็จะมีวันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบห้า แล้วก็
ยี่สิบแปด เอาก็สลับกันเลย กัน สลับ ครับ
เคค่ะมาปีสุดท้ายแล้วค่ะปีกุล
ปีกุลนะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วย
เพราะพื้นฐานดวงในสัปดาห์นี้ของคุณเองเนี่ย
จะมีเกณฑ์รับฟังข่าวดีด้วยนะครับ

ไม่ว่าจะเป็นต่างจังหวัดต่างประเทศนะครับ
เป็นเดินทางเขาเรียกเป็นเดินทางไกลที่ดีนะครับ
แล้วก็คนรอบข้างเนี่ยก็จะเอาอกเอาใจนะครับ

แล้วก็มีคนส่งเสริมเกื้อหนุน

มันดีครับแต่ว่าไม่ใช่ว่าดีแล้วอยู่นิ่ง

แต่ถ้าคุณเป็นช่วงที่ดวงคนมารักมาส่งเสริม

เราก็ต้องรีบไปพบปะคนคนที่เราจะต้อง

มันดีก็จริงอาจจะแค่สบายใจอยู่ในบ้านไง

อยากจะทำงานจะทำอะไรจะต้องทำเข้าหาผู้ใหญ่ยังไง

ก็ได้รู้กันไปแล้วนะคะว่าช่วงนี้

ที่มาแรงในเรื่องการงานการเงินความรัก

แต่ประเด็นโหราแซ่บตอนนี้

ใครนะคะที่อยู่ไกลทีวีนะคะ

กระเป๋าแบนแฟนทิ้ง

เมื่อกี้เงินสะพัดไม่ใช่เหรอเงินสะพัด เงินสะพัดไง

ในช่วงสัปดาห์นี้แล้วก็สามเดือน
ฮะ นั่นก็คือ

แต่ว่าจะมีปีวอดอยู่สองรอบนะครับ

แต่ถ้าเป็นของคุณผู้หญิงมีเกณฑ์สูง

ไม่เป็นไรหรอกยังเด็กอยู่ยังเด็กอยู่

ปล่อยมันไปเลยค่ะ เป็นแฟนกัน เออ
ต้องร่วมทุกข์ร่วมสุขนะคะน้องค่ะ

ช่วยเหลือซึ่งกันและกันเป็นคู่รักที่ดีนั่นเองนะคะ

เราก็อัปเดตกันไปทั้งหมดแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ

ที่มาบอกแนวทางการใช้ชีวิตให้สาวค่ะ

หรือว่าดูย้อนหลังก็สามารถเข้าไปดูกันได้เลยค่ะ
หรือว่าทางเว็บไซต์ไทยรัฐทีวีค่ะ

วันนี้ก็อัปเดตดวงแบบรัวกันไปแล้วนะคะ

เราจะมาโยคะแล้วค่ะ

เพราะว่าโยคะต้องบอกว่าตอนนี้ก็เป็นที่นิยม

ทำแล้วมันไม่ได้การออกกำลังกายแรงไง

แต่มันได้ทั้งผิวพันธุ์ได้ทั้งสุขภาพร่างกาย

เราจะมาอัพอุ่นสวยกันค่ะในช่วงหน้าค่ะ